เมื่อประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้ว สองสามชั่วโมงที่แล้ว

การตั้งเสนอเขาเรียกว่าตั้งแต่มติตั้งแต่เมื่อวานนะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเกี่ยว
เรื่องการเสนอตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาผลคะแนนมันต่างกันแค่ประมาณหกคะแนน
ก็คือ เอ่อสองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยสามสิบสามสิบสี่กับสองร้อยสามสิบนะฮะ
ซึ่ง คะแนนฝ่ายค้านเนี่ย ชนะของฝ่ายรัฐบาล
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทางวิปรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการเสนอ ให้ นับคะแนนใหม่เป็นไปตามข้อบังคับ
สภาผู้แทนราษฎรปี สองห้าหกสอง มาตราที่
นั่นหมายความว่ามาตราที่ แปดสิบห้า เขาบอกว่าเมื่อมีการ ออกเสียงลงคะแนนตามข้อ แปดสิบสาม วงเล็บหนึ่งนะครับ
ถ้ามีสมาชิกร้องขอให้มีการนับคะแนนใหม่ โดยมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ
ก็ให้ดำเนินการตามนับคะแนนใหม่ ซึ่งผมเองก็เป็นกรรมการในการนับคะแนน
แต่วันนี้จะสังเกตว่าการประชุมสภาในช่วงเช้าวันนี้เนี่ย
มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งหนึ่งนะฮะ
กึ่งหนึ่งน่าจะประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด คนด้วยกัน
ไม่ได้ลงแสดงตน เป็นการแสดงโดยการประท้วง
นั่นหมายความว่ามีคนลงแสดงตนแค่ สองร้อยสี่สิบ คน
ก็ไม่เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรณปัจจุบันก็ทำให้สภาล่ม ประธานสภาตามข้อบังคับ
สองห้าหกสอง ก็จำเป็นต้องปิดประชุมสภา
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในผมเองในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านอิสระนะครับ
ผมก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเมื่อวานนี้ตัวผมเองก็ได้ลงมติ
ไม่เห็นด้วยในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการศึกษาเรื่องดังกล่าว
นั่นก็เป็นดุลพินิจส่วนตัวของผมเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แต่วันนี้ ที่ผมแถลงต่อสื่อมวลชนในการตั้งข้อสังเกตดังกล่าวว่า
ณ ปัจจุบันนี้ มันมีการเอาชนะคัดค้านกันระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
ซึ่งผมเชื่อว่าต่อให้นับคะแนนใหม่ มติก็คงคล้ายๆของเดิมนะฮะ ก็คล้ายๆของเดิม
เนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ไม่เป็นเหตุการณ์ที่ดีนะฮะเพราะว่าเรายังมีกฎหมายอีกหลายฉบับ
เรายังมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ซึ่งศึกษาแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมาก ที่รออยู่ในวาระเป็นร้อยวาระด้วยกัน
เดิมทีมีการนัดประชุมสภาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงประมาณหกโมงเย็นด้วยกัน
ก็ณวันนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เนื่องจากว่าแสดงตนไม่ครบ แต่จริงๆมาครบนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวถ้า ผมมองเป็นกลางนะฮะในฐานะคนกลาง
ผมก็มองว่าในเมื่อมีการนับคะแนนไปแล้ว ในเมื่อแพ้ไปแล้วเนี่ย
สามารถตั้งกรรมธิการศึกษาได้แล้วก็ควรให้เขาตั้งไป
ส่วนประธานจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านให้ไปตกลงกันให้ไปตกลงกัน
แต่ถ้าจะมานับคะแนนใหม่ แล้วผลก็ผมคิดว่าผลก็คล้ายๆของเดิม
เพราะว่าทางกลุ่มของคุณเทพไทยเสนพงศ์ก็คงยืนยันเป็นไปตามมติที่เสนออยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าฝ่ายรัฐบาลยังจะ ฝืนต่อไป
ผมมองว่า แพ้ก็คือแพ้

อะไรที่ประนีประนอมได้ก็ประนีประนอม
ในปัจจุบันเนี่ยผ่านมาหลายเหตุการณ์ด้วยกัน

เหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้

ไม่อยากให้ สภาที่มีการเลือกตั้งแล้วก็เปิดประชุมสภามาประมาณหกเดือนแล้วเนี่ย จะเป็นสภาที่อายุสั้น
จึงอยากให้ทางฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ลดลาวาศอกโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาล
เพื่อเราจะได้เก็บสภาผู้แทนราษฎรไว้เอาไว้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
เพราะสมมุติถ้าเราปล่อยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ในกฎหมายทุกฉบับหรือการตั้งกรรมาธิการวิสามัญทุกฉบับเป็นแบบนี้
อีกหน่อยเนี่ยสมมติถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่ยอมอีกหน่อยเนี่ยถ้าฝ่ายค้านไม่ยอมบ้างเนี่ยต่างคนต่างไม่ยอมกัน
บ้านเมืองจะเสียหาย การแก้ไขการบริหารราชการแผ่นดินจะติดขัดไปหมด
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเองก็อยากให้ ทั้งสองฝ่าย คุยกันจับมือกัน
ฝ่ายรัฐบาลยอมให้เขาตั้งไป ไม่ต้องยอมนะฮะเพราะว่า เสียงเนี่ยมันตั้งได้อยู่แล้ว
กรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องม สี่สิบสี่ นะครับ แล้วส่วนประธานจะเป็นใครก็ว่ากันไปนะฮะ
ประธานกรรมาธิการวิสามัญ นะครับไอ้ตรงจุดนี้ผมไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้ง
แล้วก็นำไปสู่ให้พี่น้องสมาชิกสภาท้องถิ่น พี่น้องเด็กๆนักเรียนที่เป็นสภา
เพราะสภาผู้แทนราษฎรคือสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย
เราไม่ต้องการที่จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคต
ถ้าเป็นแบบนี้แน่คนที่เสียหายคือใครครับ
พี่น้องประชาชนครับพี่น้องประชาชนจะเสียหาย
แล้วสุดท้ายถ้าการบริหารราชการแผ่นดินมันไปไม่ได้
การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในระบบรัฐสภาคือการยุบสภานะฮะ
นั่นคือทางออกนะฮะ นั่นคือทางออก
แต่ถ้าฝืนไม่ยุบสภาแล้ว รันจะเกิดความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงณปัจจุบันที่เขามีหน้าที่
เขาก็ต้องทำตามหน้าที่นั่นหมายความว่าจะมีการยึดอำนาจแน่นอน นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้ถึงขั้นตอนนั้นเลย
ช่วงนี้มีอะไร ให้ปรึกษาหารือถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
แบบฉันมิตรอะ มันไม่ฝ่ายรัฐบาลแพ้มันไม่ตายหรอกในบางเรื่องนะครับ
ฝ่ายค้านชนะบ้างในบางเรื่องมันก็ไม่เป็นไร
ผัดกันไปผัดกันมา นี่คือความสวยงามตามระบอบประชาธิปไตย
หรือเราจะให้ระบอบประชาธิปไตยมันมีอายุสั้นอีกแค่ไม่กี่เดือนในข้างหน้านะครับ
เพราะฉะนั้นในฐานะฝ่ายค้านอิสระ ก็คงยืนหยัดที่จะมีความเป็นกลาง
มองข้อมูลทั้งสองด้าน แล้วอยากให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้
ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับ
ก่อนจะเปิดประชุมในช่วงสัปดาห์หน้า ขอให้ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล โดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาล
ถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรยอมได้ก็ยอมนะครับ
พูดคุยกัน บ้านเมืองจะได้ไปได้
และผมจะได้ทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต่อไปในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน